พูดถึงเรื่องของของกินมาต่อที่เรื่องของทุเรียนนะ
ช่วงนี้ก็ยังคงมีทุเรียนได้ทานกันอยู่บ้าง
แต่คุณทานเนื้อแล้วเปลือกอย่าเพิ่งทิ้งนะ
ฮะมันกินได้เหรอ โอ้ยไม่ต้องไปปลาสิมันเจ็บ เอาไปปลาใส่ใครคะ
ไม่ปลาใส่ใครแล้วก็ไม่เอาไปกินด้วย
แต่ว่าเก็บเอาไว้ทำประโยชน์คุณผู้ชม

ติดตามกันเลยในช่วงของชิสามาแชร์

มันเอามาทำพลาสติกชีวภาพค่ะ
ถ้าแปลเป็นภาษาเข้าใจง่ายคือเอามาทำพลาสติก
ที่มันย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินั่นเอง อ๋อเหรอ
น่าสนใจมากเลยค่ะเราได้ข้อมูลมาจากคุณสิริพรเต็งรังค่ะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการกลุ่มวิจัยและพัฒนาการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร
ซึ่งก็เป็นหัวหน้าคณะ วิจัย การผลิตพลาสติกชีวภาพจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรด้วยก็มากกว่านั้นนะคะ
ซึ่งทางคุณสิริพรเนี่ยนะคะบอกว่า ทุเรียนเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย
มีปริมาณการบริโภคเยอะมากทั้งแบบผลสดหรือว่าเอาไปแปรรูป
ถ้าแปรรูปอย่างเช่นการทำทุเรียนทอดกรอบหรือทุเรียนกวนก็แล้วแต่
ชอบชอบชอบ ใช่ไหมเรากินเนื้อมันเสร็จแล้วเนี่ยเปลือกไงเนี่ย
ผมจะบอกให้น้องใบตองเขาไม่กินทุเรียนถูกไหม

กลิ่นมันไม่เหมือนกันแล้วไง ถูกนะแต่เอาเป็นว่าอยู่ในกลุ่มคนกินทุเรียน จ้ะ
ซึ่งเปลือกที่เหลือทิ้งเนี่ยมันเยอะเหลือเกินถูกไหมใครจะเก็บไว้อะ
มันก็เลยทิ้งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะทางกรมวิชาการเกษตรก็เลยได้วิจัยในการนำเปลือกทุเรียนมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม
เสร็จแล้วยังไงต่อก็นำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้อย่างเช่นซองใส่กาแฟ ซองใส่ขนมขบเคี้ยวอะไรประมาณนั้นนะคะ
ทีนี้พอเขาทำเสร็จออกมา เป็นแบบนี้ ใช่เขาเอาไปทดสอบนะ ผลปรากฏว่าคุณภาพของกาแฟที่อยู่ในซองเนี่ย เรียกว่าไม่แตกต่างจากซองอลูมิเนียมฟอยล์ที่เราใช้กันอยู่ อ๋อนี่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอ เออเออ เอ้ยแบบนี้
แล้วเวลาเอาไปย่อยสลายตามธรรมชาติเนี่ยนะไปฝังดินเอาไว้เนี่ยค่ะสามารถย่อยสลายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยไม่มีฟิล์มเหลืออยู่เลย

ใช่เพราะปกติพลาสติกทั่วไปที่เราใช้กันทุกวันนี้

นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมและไอเดียดีนะคะที่จะช่วยลดปัญหาขยะ
ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
แล้วก็ยังเป็นการตอบโจทย์การใช้สินค้ารักโลกด้วย
อันนี้เล่าสู่กันฟังเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ย
ข่าวว่าทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จะมีนโยบายเข้มข้นขึ้นเรื่องของการใช้พลาสติก

จะเป็นถุงเป็นบรรจุภัณฑ์อะไรต่างคือจะลดใช้ลงแล้ว

เราต้องพกถุงผ้าไป นะคะ ใช่ไหม

ก็เริ่มจะมีความแบบสะดวกสบายแก้วนงแก้วน้ำอะไรแบบ

คนก็แบบตื่นตัวแล้วก็ปรับตัวในเรื่องนี้ด้วยเนาะ